แกะรอยปฏิรูปตำรวจ ถึงเวลากระจายอำนาจจริงหรือ?
ตำรวจควรจะกระจายอำนาจพูดกันถึงเรื่องจะมีตำรวจจังหวัด
พูดกันถึงว่าไม่ต้องให้ส่วนกลางไปยุ่งมาก
พูดกันถึงว่าอำนาจการโยกย้ายแต่งตั้งเนี่ยมารวบอำนาจ
แต่ว่าฝ่ายตำรวจข่าวที่ออกมาคือตำรวจเขาไม่เห็นด้วย
ข้อเสนอของท่านคืออะไรที่จะให้ตำรวจปลอดการเมืองคือ